ศรีธรรมราชค่ะมีผู้ชายคนนึง
คลุ้มคลั่งโวยวายอลวาดอยู่หน้าร้านขายส่งสินค้า
แต่ประเด็นคือไม่ได้อารวาสอย่างเดียวในมือถือขวานมาด้วย
เขาบอกว่าเขาจะมาหาภรรยา
หึงห่วงอะไรแบบนี้กลัวภรรยาจะแบบมีคนอื่นอยากจะเรียกภรรยาออกมาเคลียร์
แต่ภรรยาไม่กล้าออกมาหรอกค่ะเพราะว่าคุณโวยวายขนาดนั้นแล้วก็ถือขวานมาด้วย
สุดท้ายเนี่ยก็ต้องให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเกลี้ยกล่อมนะคะ
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ
เดี๋ยวผมทำให้พิษพี่เหรอครับ แล้วมึงคิดแบบนั้นเลยไอ้กู วัวมึงนี่ มึงทำแบบนั้นเลยเหรอไอ้ย่า ไอ้ยาเนี่ยไอ้กู
ออกไปออกไปออกไปเข้ามาเรายกมันซื้อ มึงรักกูไหม มึงรักกูไหม รักกูไหม มาคนตีไว้ผมขอผิดคนครับ ไม่ทำได้ ไม่ได้เลย อ่าผู้หญิงนี้
นี่ค่ะนายสถาพรดำสิงอายุสามสิบเอ็ดปี

เพราะว่าอย่างที่เห็นว่าเขาอลวาดโวยวายใหญ่เลยนะคะ
แล้วมีอาวุธด้วยก็มีขวานมา
นี่ค่ะขู่ภรรยาว่าถ้าไม่ออกมาคุยนะ

แล้วภรรยาจะกล้าออกมาเหรอคะ
ไปขู่เขาแบบนี้ภรรยายิ่งไปหลบหลังร้าน

เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาระงับเหตุนะคะนายสถาพรบอกว่าจะมาเคลียร์กับภรรยา
กลัวภรรยาจะน้อยใจอยากเคลียร์ด้วยแต่ภรรยาไม่ยอมออกมาเคลียร์ก็ตะโกนเรียกแล้วก็ขู่ออกไปแบบนั้น
สุดท้ายตำรวจมาช่วย

ระหว่างคุยกันเนี่ยนายสถาพรก็ดูแปรปรวน

ดูแปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวคลุ้มคลั่งโวยวาย
เหมือนจะปรีมาทำร้ายภรรยาด้วยอะค่ะ

เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาเรื่องของการ

นั่นไงคะ เสพยาบ้า

ก็ต้องควบคุมตัวไปดำเนินคดีค่ะ

เขาก็บอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจของฝ่ายหญิงปกติดี

ทั้งคู่คบกันประมาณปีนึง
เมื่อวานก็ไม่ได้มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้น
แต่เห็นฝ่ายชายเอาขวานมาด้วยก็ตกใจ

ถือขวานเข้าไปข้างในไหม ไม่ไม่ค่ะไม่ และเห็นขวานเขาไหมครับ เห็นไหม ขวานไม่เห็นเห็นเห็นค่ะ ทางตำรวจบอกว่ายุทธวิธีการระงับเหตุแบบนี้เนี่ย
คือต้องประเมินกันนะคะสถานการณ์เฉพาะหน้า

ต่างกันหนักเบาแตกต่างกันออกไป

ว่าคุยได้เจรจาได้

เตรียมมานะฮะ ครับ เตรียมมาแต่ต้องประเมินค่ะ
อาวุธหนักมีไหมตำรวจบอกก็เตรียมมาปืน
มันก็ไม่ได้ใช้ไงเพราะว่าเบื้องต้นก็สามารถเจรจา
เกลี้ยกล่อมอะไรกันได้ แล้วก็จะมีการประเมินเรื่องปืนช็อตไฟฟ้าครับ
เนี่ยนะคะก็สามารถนำมาระงับเหตุได้แต่ก็ต้องเหมาะสมสมควรแก่เหตุ
ว่าควรจะใช้อุปกรณ์ในการระงับเหตุแบบไหนบ้าง อย่างตอนนี้เอาอยู่แล้ว
ใช่ไงตำรวจบอกตำรวจควบคุมสถานการณ์ได้
พอยึดขวานมาได้ก่อนแล้ว แต่ก็ต้องพาไปโรงพักก่อน
ใช่ พอเขาพยายามจะพุ่งไปหาภรรยาเขา เนี่ยภรรยาเขาพยายามไปคุยเห็นไหมคะ
แต่ผู้ชายคนนี้ก็ยังแบบก็โวยวาย สุดท้ายเรื่องใหญ่เลยใช่ไหม
แต่ก็นั่นแหละก็คุณก็ไปเสพยามา ใช่ไหม อะท่านผู้ชมครับ นั่นไง ใช่